มาดูต่อกันที่ข่าวนี้ค่ะส่งกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ
ก่อนหน้านี้หลายคนได้ทราบข่าวกันแล้วว่าคุณแม่ของเธอป่วย

กำลังใจที่ดีมากนั่นก็คือคุณโตนั่นเองนะคะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้นี่เขาออกงานด้วยกันพี่แจ๊ค
เหมือนงานแต่งงานไหมยังไม่ใช่อย่าเพิ่งตกใจอันนี้คืองานเปิดตัวภาพยนตร์
โดยงานนี้ค่ะทางน้องไบร์ทเองก็ได้พูดถึงอาการป่วย
แล้วก็ว่าเธอเองเนี่ยด้วยความว่าเครียดช่วงนี้
มีอาการนอนไม่หลับเพราะว่าเป็นห่วงคุณแม่นะคะ

พร้อมเผยถึงเหตุผลที่ได้โพสต์ตำหนิสื่อช่องหนึ่งนะคะ
ที่ครั้งนั้นเนี่ยโอ้โหคือฮาอยู่เหมือนกัน
พาดหัวข่าวถึงคุณแม่ของเธอไปในทางที่กระทบจิตใจเนาะ
ส่วนตัวเข้าใจเรื่องเกิดแก่เจ็บตายแต่ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นในตอนนี้ค่ะ

วันนั้นก็เกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเกิดคุณพ่อมาอ่านเห็นหรือพี่สาวมาอ่านเห็น
จะรู้สึกกันยังไงบ้างเพราะว่าอย่างตัวไบท์เองพอไบท์อ่านเห็นเนี่ยไบท์ก็ตกใจเหมือนกัน
ไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นในเร็วนี้หรือตอนไหนก็ตาม
เราพยายามเป็นผู้รับฟังที่ดีพยายามเป็นคนที่คอยให้กำลังใจกันคุยกันตลอด
ผมว่าเวลาคนคนหนึ่งอ่อนแอคนหนึ่งก็ต้องเข้มแข็งเป็นพิเศษ
เป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยนะคะ